คุณรู้หรือไม่ครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยเจ้าที่ของเราเนี่ยที่เก็บขยะอยู่เนี่ยเขาต้องประสบคือเจอกับอันตรายจากขยะนะครับที่ทิ้งจากบ้านเรือนมาเนี่ยหลายๆประเภทนะครับที่ว่ายังไม่ได้คัดแยก

เป็นพนักงานประจำเก็บขนมูลฝอยของเขตดินแดงครับ
ออกจากโรงงานมาก็มาสมัครทำงานกทมนี่ครับ
ก็ยี่สิบแปดปีแล้วครับ

ลูกจ้างชั่วคราว เก็บขนมูลฝอยทั่วไปเขตดินแดงครับ

ออกสองทุ่มครึ่งเลิกตีสอง
ในพื้นที่ดินแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการชักลากก็ส่วนใหญ่นะครับขยะชักลาก
คือรถเราไม่สามารถเข้าไปได้โดยตรงนะ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการจราจร

โดยปกติรถของเราก็จะมีขนาด ห้า ตันนะครับ แล้วก็สองขนาด สอง ตัน
รถอัดขนาดห้าตันเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ประจำรถอยู่
เป็นคนงานสี่คนแล้วก็คนขับรถหนึ่งคนนะครับ

ก็จะมีความยากลำบากในเรื่องของสิ่งกีดขวางต่างๆ
เช่นมีรถยนต์จอดขวางนะฮะ
บางครั้งเนี่ยเจ้าที่เราต้องใช้เวลาในการปฏิบัติหน้าที่ระยะเวลาหนึ่งนะฮะ
แล้วในชุมชนจะลากออกมาได้แต่ทีละถัง อย่างนี้เรียกว่ากลิ้งออกอะครับพอรถมันจะเข้ามาไม่ได้หน้าหนังในพวกนี้พวกพวกผม
จะกิ้งออกกันมารอรถก่อนเพราะรถมันจะเข้ามาไม่ถึงข้างใน รถจะเข้า
อยู่ข้างใน ต้องกลิ้ง ต้องแบ่งคนงานกลิ้งออกไปเงี้ยนะ

วิ่งออกสองคน เดี๋ยวตรงข้าม

เจอของแตกอย่างนี้ทุกวันเลยฮะ
พี่เวลาเราหาขยะ
และที่เราต้องใช้เวลาในการปฏิบัติหน้าที่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ

ขยะมันก็ อันตราย ทุกอย่างไม้
ทิ่มมือมั่งขวดทิ่มมือเศษอะไร
เรื่องนี้ มันมีอยู่แล้วครับเพราะชาวบ้านเขาไม่แยก
ให้เราถังเดียวเขาก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกัน
เลยเราก็ต้องเก็บไปแบบนั้นนะครับเราก็ต้องทำ

ไอ้ตรงข้างหน้ารถกระบะ อันนี้กำลังจะ
แยกครับ คัดแยกสิ่งพวก
วดพลาสติกพวก พวกธัญพืช

มันก็ป้องกันภัยอันตรายเรากับ
เราได้เวลาการอัด มันจะไม่กระ
เด็นแตกหรือว่ากระเด็นใส่หน้าเรา

และภัยอันตรายจากตัวเราด้วย

มันมีอยู่แล้วครับเพราะชาวบ้านเขาไม่แยกให้เรา
อย่างเนี่ยเศษอาหารเนี่ย

เวลาในการจัดเก็บใช่ไหมครับตามซอยเงี้ย

ระยะยาวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะ

งครับผม มันก็

ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่วันนี้
ครับก็เป็นเหมือนปกติทั่วไป
ครับแต่มันจะยากลำบากช่วงเข็นเข้าเข็นออก
เพราะว่าแต่ละปล่องมันจะห่างกันทั่ว

รั่วแบบนี้ก็มีมีครับ บางทีเขาจะมองเห็นเราเหมือน
จะรังเกียจเราก็มีรถขยะเข้ามาบางครั้งนะ บางคนเขาจะคิดเป็น
แบบนั้นแต่เราก็ ทำช่วยเหลือให้บ้านเมือง

ตัวมาทำแบบนี้แล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ

เพื่อทำความสะอาดของกทมให้ดีที่สุดนะครับ
ในช่วงของการทำปฏิบัติงานนะครับ มีอาการในการไอ ตอนนั้นคือไอไอหนักครับ แล้วไอมาเป็นประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เราไปหาหมอ
หมอตรวจว่าพบว่าเป็นหลอดลมอักเสบนะครับ
ก็หยุดพักแล้วก็ ทางหัวหน้างานนะครับท่านเห็นว่าเรามีความรู้
ก็มาให้ดำรงตำแหน่งในการจะเก็บค่าธรรมเนียมเก็บขนมูลฝอยของสำนักงานเขตดินแดงนะครับ
มีเป็นบางครั้งบางคราวที่ปวดเมื่อยครับ
แต่ว่ากินยาคลายเส้นก็ก็ยังชั่ว

อุบัติเหตุล่าสุดนะครับคือแท็กซี่ก็อาจจะหลับในนะครับ
แล้วมาเหมือนกับลูกน้องเรากำลัง เจ้าที่เราเนี่ยกำลังเทขยะอยู่
ปรากฏว่าก็วิ่งมาเต็มชนเต็มที่เลยท้ายรถ ทำให้เจ้าที่เราเนี่ย เสียขาไปหนึ่งหนึ่งข้างนะ
ก็อยากให้ประชาชนเนี่ยเห็นรถขยะอะไรเงี้ยมีความระมัดระวังนิดนึงนะครับ
เพราะบางทีเจ้าที่เราเนี่ยอาจจะเข็นขยะจะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มองไม่เห็นอะไรนะครับก็ช่วยๆกันนะครับ
ครับจริงๆเจ้าที่ที่มาทำงานตรงนี้นะครับก็ต้องมีความเสียสละมากนะครับ
เพราะว่าจริงๆเขาต้อง ทนกับหลายๆอย่างนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นขยะนะขยะติดเชื้อขยะอันตรายสารเคมีพวกแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะที่ว่าสามารถที่เป็นอันตรายกับเราได้
เพราะตอนนี้ปริมาณขยะของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
จริงๆการคัดแยกขยะนะครับเป็นหน้าที่ของทุกคนนะที่ต้องช่วยกัน

ครับค่ะ